คุณผู้ชมไปดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะคะ เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน ห้องน้ำผู้หญิงในคนเยอะก็เลยขยับเข้ามาเข้าห้องน้ำผู้ชาย โดยให้แฟนเนี่ยยืนรออยู่หน้าห้อง
ก็เข้าไปอยู่ข้างใน ระหว่างกำลังจะทำธุระส่วนตัวเนี่ยมองไปเห็นว่ามีใครก็ไม่รู้ละเอากล้องเนี่ยนะคะมาแอบถ่ายอยู่บนฝ้าเพดานคือยื่นมาตรงช่องระหว่างเพดานก็มาถ่ายแล้วก็เห็น
ก็เลยร้องเรียกให้แฟนเข้ามาช่วย
แต่ว่าภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่เขาก็ทำให้เป็นรอยแบบนี้
นี่ประตูห้องน้ำไม่ถูกยิงมาเหรอคะรูเยอะขนาดนี้
เอาไฟไปรนค่ะเพื่อที่จะให้เป็นรูแล้วก็รอแอบถ่ายเหมือนกัน
เป็นคนละกรณีกับที่จะพาไปดูต่อไปนี้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในแดงเขาถูกจับได้นะคะ

เขาแอบเข้าไปถ่ายหญิงสาววัยสิบแปดปี

ริมถนนสายพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

ผู้เสียหายเขาบอกค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ห้องน้ำหญิงไม่ว่างคนเยอะก็เลยมาเข้าห้องน้ำผู้ชาย

ขณะกำลังถอดกางเกงนั่งลงจะปัสสาวะ
มีคนใช้โทรศัพท์มาถ่ายคลิปเขาค่ะ
ผ่านช่องข้างบนนะคะที่เป็นผนังห้องน้ำที่อยู่ติดกัน

ส่งเสียงให้แฟนเรียกมาช่วยนะคะแฟนก็เข้ามาช่วย
แต่ว่าคนก่อเหตุก็ตกใจเหมือนกัน
พยายามจะถ่ายคลิปแต่ถ่ายไม่ทันนะคะ
ก็เลยยังไม่มีคลิปปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุ

แต่ก็บอกว่ายังแจ้งความไม่ได้
เพราะว่าด้านคดีไม่ไปเจอหลักฐานคลิปที่แอบถ่าย
พนักงานสอบสวนเขาก็เลยแค่แจ้งข้อกล่าวหา
สร้างความรำคาญให้ผู้อื่นแล้วก็เปรียบเทียบปรับตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ เขารับสารภาพยังยังไงบ้าง คือเขาบอกว่าเป็นยอมรับว่าแอบถ่ายจริง ว่าแต่คราวนี้คือว่าไม่เห็นคนแต่นั้นคือว่าไปเห็นข้างเขา อ่าแล้วเขาได้ลบ
ในในส่วนของคลิปในโทรศัพท์นี้เขาลบออก ออกแล้ว ใช่ครับ ครับ เนี่ยค่ะจับได้เห็นแหละว่ากำลังทำ

จ้งความเอาผิดอะไรในข้อหานี้ไม่ได้
เพราะว่าไม่เจอหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุ

ทีนี้ห้องน้ำตรงจุดนี้ค่ะจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
มีคนเข้าไปแอบถ่ายอยู่บ่อย

ว่ามีประมาณสัก สามสี่ คนที่เคยก่อเหตุเป็นประจำอยู่ในห้องน้ำที่เนี่ยค่ะ
และประตูห้องน้ำที่พบเขาใช้ไฟแชค
ไปลนประตูพลาสติกให้เป็นรูโวแบบนี้ค่ะ
เพื่อแอบดูคนเข้าห้องน้ำ

สำหรับใครที่ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะให้ระมัดระวังหน่อย

ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มพวกแอบถ่ายได้เหมือนกัน

คือมีไปหมดเลยต้องระวังกันหมดทุกเพศเลยนะคะ